มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าเป็นอุทาหรณ์
เขาเนี่ยจอดรถไว้แล้วก็ตัวเองลงไปซื้อของ

ก็ให้ลูกรอในรถแต่ลืมค่ะ
ลืมบอกลูกว่าให้ล็อกรถด้วย
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นซื้อของเสร็จเดินกลับมาที่รถ
เขาเจออะไรคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
รถผมครับ รถผมนะเนี่ย เออ มายังไงครับเนี่ยมายังไงครับ มายังไงครับ เดินมานี่แหละ ผมแจ้งความเลยได้ไหม แจ้งความเลยได้ไหม

เอาเร็วเดินเร็วเดี๋ยวตำรวจมา
คุณเนี่ยคือภาพที่เขาเจอผู้หญิงคนนี้

นั่งกินขนมถุงคุยกับลูกเขาอยู่

คือไม่ได้ล็อกรถไงแต่ก็คืออยู่ก็เข้ามานั่งเฉย
คุณเข้ามาได้ไงเนี่ยคุณเป็นใคร
เขาก็แต่งตัวปกติประมาณนึงอะนะ

เอออันนี้คืองงจริงค่ะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ามะเดี่ยวมันนี่แมนบอกว่า
อุทาหรณ์สอนใจตัวเองไม่ล็อกรถลงไปซื้อของ

เกือบไปแล้วดีนะซื้อของเสร็จพอดี
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง

อยู่ก็เดินปรีมาที่รถเขา
เปิดประตูรถแล้วก็ไปนั่งที่เบาะคนขับเลย
ตอนแรกลูกคิดว่าเป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่

ลูกคนเล็กเล่าให้ฟังด้วยว่า
ผู้หญิงคนนี้นั่งมองหน้านานมาก
แล้วก็เริ่มลื้อหาของหน้ารถ

แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พ่อเดินมาถึงพอดี

ไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับลูกของเขาบ้าง
ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเพราะคิดไม่ถึงแน่

ล็อกไว้อุ่นใจที่สุดอย่าประมาทแบบนี้
ซึ่งตอนแรกท้ายคลิปเขาบอกเขาจะแจ้งความใช่ไหมคะ
แต่ก็แจ้งตำรวจให้มาเอาตัวผู้หญิงคนนี้ไปสอบสวน
เพราะกลัวว่าจะไปทำแบบนี้กับคนอื่น
บอกว่าผู้หญิงคนนี้เคยทำแบบนี้แล้ว

แต่อ้างว่าสติไม่ดีเลยรอดมาได้

ตำรวจลองไปเช็คประวัติเช็คอะไรกันดู

ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ได้ขับรถที่มีเด็กออกไป
ใช่คือถ้าครอบครัวญาติหรืออะไรที่รู้จักกับผู้หญิงคนนี้
เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นคนป่วยจริงต้องดูแลอย่างใกล้ชิด